เอาส่วนอีกหนึ่งเรื่องเป็นดราม่าที่มันเกิดขึ้นในช่วงโควิด สิบเก้า
ค่ะก็ช่วงต้นประมาณกุมภาพันธ์
มีคุณลุงท่านหนึ่งเป็นคนขับแท็กซี่นะคะ
คุณบอกคุณลุงได้รับผลกระทบโดยตรง
เพราะว่าเป็นคนขับรถแท็กซี่ออกไปข้างนอกไม่มีผู้โดยสารเลย
แล้วก็ไม่มีเงินเงินที่จะเกี่ยวข้องกับการใช้ในชีวิตประจำวันก็ไม่มี
เงินเช่ารถก็ไม่มีหลังจากนั้นพอเรื่องนี้ถูกแชร์ออกไป
มีคนร่วมบริจาคให้คุณลุงท่านนี้ เป็นเงินประมาณแปดล้านบาท
แต่นับจนถึงวันนี้มีเรื่องดราม่าตามมาค่ะบอกว่าคนที่พูดนะ
ก็คือเป็นเจ้าของอู่แท็กซี่ที่คุณลุงไปเช่ารถบอกว่า
คุณลุงคนนี้กุเรื่องขึ้นมาแล้วตอนนี้ก็ค้างค่าเช่าด้วย
เอาเรื่องราวเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ
รวมถึงมีดราม่าอื่นเกี่ยวกับเรื่องของเงินบริจาคด้วยเนี่ยนะคะ
ซึ่งเป็นเจ้าของอู่ที่ให้คุณลุงสิทธิชัยใกล้ชิดคนขับรถแท็กซี่
ที่ได้รับเงินบริจาคไป แปด ล้านบาทเช่าให้ขับ
เจ้าของอู่บอกว่าคุณลุงมีพฤติกรรมรวมทั้งลูกชายด้วยนะ
ค้างค่าเช่ารถ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบ บาท
ทวงไปก็ไม่จ่ายอ้างว่ารถพังรวมทั้งไปแจ้งความไว้ด้วย
เจ้าของอู่เขาไปแจ้งความไว้นะที่สพเมืองสมุทรปราการค่ะ
แต่ล่าสุดช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ค่ะเจ้าของอู่เดินทางมาพบพนักงานสอบสวน
สพเมืองสมุทรประการ มาถอนแจ้งความ ทำไมล่ะ
ทำไมมาถอนแจ้งความบอกว่านายสิทธิชัยก็คือคุณลุงสิทธิชัยเนี่ย
ให้เพื่อนสนิทโอนเงินค่าเช่ารถที่ค้างไว้ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาทเนี่ยนะ
โอนมาให้เรียบร้อยแล้วแต่ตัวเขาเองเนี่ย
เจ้าของอู่ก็ยังไม่ทราบว่าตอนนี้คุณลุงสิทธิชัยอยู่ไหน
เพราะว่าคนติดต่อโอนเงินผ่านมาเนี่ย เป็นญาติหรือว่าเป็นลูกชาย
เอาฟังเสียงค่ะ เขาส่งมาทาง ทางโทรศัพท์อะครับ
ทางเขาเรียกอะไรนะ อ่าโอนเข้ามาให้ลูกชาย เขาโอนเข้ามาใช่ไหม
ในบัญชีลูกชายผม โอนมาเท่าไหร่ครับ หมื่นห้าครับ
เมื่อวานมูนี่มันมันเท่าไหร่หมื่นสี่เก้า หนึ่งหนึ่งหมื่นสี่พันเก้า
ร้อยสามสิบบาทแล้วผมก็เลยบอกลูกชายว่า
เต๋าเอาขอหมายเลขบัญชีเขานะครับแล้วก็โอนคืนไปสามสิบบาท
เราแค่ความเป็นจริงพอ ดราม่าค่าเช่าแท็กซี่
สรุปไปแล้วนะจ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ คุณลุงอยู่ไหน
คุณลุงออกมาชี้แจงหน่อยได้ไหมทั้งเรื่องเกี่ยวกับเงินบริจาค
แล้วก็การค้างค่าเช่าเอาเงินแปดล้านบาทหายไปไหน
เงินหมื่นห้าไม่มีจ่ายเหรอคุณลุงตอนนี้ใครก็ไม่เจอคุณลุงนะคะ
ตามหาไม่เจอนะคะทีมข่าวของเราทำได้ดีที่สุด
คือการไปเจอน้องสาวของคุณลุงค่ะชื่อว่าคุณชุติมาจันดาทอง
บอกว่าเจอคุณลุงประมาณ สี่ถึงห้า เดือนที่แล้วค่ะในวันครบร้อยวันของคุณแม่
ยืนยันว่าพี่ชายเป็นคนดีซื่อสัตว์ขยันทำมาหากิน
ส่วนตัวเองไม่คิดว่าพี่ชายจะเชิดเงินแปดล้านบาท
ซึ่งเป็นเงินบริจาคหนีไป น่าจะรักษาตัวอยู่
เพราะได้ข้อมูลเหมือนกันว่าพี่มีโรคประจำตัวเป็นโรคไตนะคะ
เป็นระยะที่สองด้วยค่ะเอาตอนนี้ยังถามตามหาตัวไม่เจอนะคะ
ถ้าใครเจอก็บอกเราหน่อยนะคะส่วนอีกหนึ่งดราม่าที่มันเกิดขึ้น
ในช่วงที่คุณลุงได้รับเงินบริจาคแปดล้านบาท
มีคนถามคุณลุงแหละคำถามที่ผู้สื่อข่าวถามเลย
แปดล้านจะเอาไปทำอะไรคะคุณลุงคุณลุงก็แจกแจงมาเรื่อยเนี่ยนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของชีวิตประจำวันไปซื้อบ้านไปซื้ออะไรต่างเนี่ยนะคะ
หนึ่งในข้อมูลที่คุณลุงบอกมาก็คือ คุณลุงบอกว่าจะเอาไปบริจาคให้มูลนิธิต่างๆ
พอเกิดเรื่องขึ้นมาหลายคนสงสัย
เงินแปดล้านบาทคุณลุงเจียดไปบริจาคจริงหรือไม่
และเช็คจำนวนหนึ่งแสนบาท

ลุงสิทธิชัยใกล้ชิดบริจาคให้กับ
มูลนิธิคนขับแท็กซี่หนึ่งแสนบาท

พบว่าคุณลุงสิทธิชัยได้บริจาค

เพื่อคนขับรถแท็กซี่บริจาคไปหนึ่งแสนบาท
ไปบริจาคให้กับหลากหลายหน่วยงาน
เจ้าตัวได้เคยรับปากไว้
กับนักข่าวตอนที่ไปสัมภาษณ์เนี่ยคุณลุงบริจาคจริง
และแต่ละที่แสนแสนแสนแสนแสนทั้งนั้นเลย คุณลุงบริจาคจริงๆนะคะเอาส่วนคุณลุงอยู่ไหนตอนนี้เดี๋ยวเราตามหากันต่อค่ะ ค่ะ